พี่ทราบข่าวว่าพี่สาวของพี่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่ยังไงครับ
สามสี่แล้วเราสี่ปีเลย เขาเคย ครับ

เคยถูกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อสามสี่ปีที่แล้ว อ่า อ่า

ก่อนหน้านั้นพี่ทำอะไรครับขับรถรับจ้าง

นอนแงวนี่ตอนนี้แกนอนยังไปเที่ยวไปดูที่บ้าน

เราก็ดูแลแม่มั้งแม่ให้โชคเรามั้ง
ให้ค่าเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยเออคิดงั้นเนี่ย อืม
คงให้ค่าเลี้ยงดูเราเราดูแลแกไง